ลุงควงค้อนฟาดภรรยา
หัวปูดเลือดสาดแล้วยังตามทุบไม่หยุดด้วยนะ

ชมเหตุการณ์นี้ด้วยตาของท่านเองครับ

เหตุการณ์นี้สมพรจันประโคนอายุหกสิบสองปี

โหดมากฮะเดี๋ยวจะได้ดูใกล้

ซ้ายถือพระฟาดหน้าเมียไปแล้ว

ฟาดหน้าเมียเลือดสาดไปแล้ว
ยังไม่พอเอาค้อนทุบตามลำตัว

ตามลำตัวแล้วเมียพยายามกั้นใจสุดท้าย วิ่งกระยอกกระแยกมันเจ็บนี่หว่า
กระยักกระยักกระยักแล้วดูสมพรดิ มันวิ่งตามแล้วทุบขา ทุบขาแล้ว ตามมาถึงกล้องเนี่ยทุบขาจนจบฮะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้
เหตุการณ์นี้สุดสถานหัวใจเหลือหลายจริง
เพราะไม่ใช่แค่มือทำร้ายร่างกายภรรยา
แต่เอามีดเอาพระเอาค้อนไล่ทุบไล่ฟันกันขนาดนี้
เมียคือใครทัศนีอายุ ห้าสิบหก ปี สมพรเนี่ยอายุ หกสิบสอง
ความโหดอมหิตเนี่ยเหมือนเมียไม่มีชีวิตไม่มีจิตใจ
มีดฟันหัวเลือดไหลเอาค้อนทุบตามตัว

แล้วยังถามเนี่ยมึงจะไปไหนเอาค้อนทุบไล่ตามอะ
จนกระทั่งชาวบ้านเนี่ยฟังข่าวนี้ให้จบนะ
ข่าวนี้มันเจ็บสถานช่วงสุดท้าย

ชาวบ้านเขาช่วยกันจับอิตาสมพร
จับแล้วก็เอาเชือกอะไรเนี่ยมัดแขนมัดขาเอาไว้
พอมัดขาไว้ก็แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ

หลังเจ้าหน้าที่มาพาไปโรงพักแล้วปล่อยสมพรกลับบ้าน

เฮ้ยถูกอย่าบอกนะว่าเป็นเรื่องของผัวเมีย

มันเป็นเรื่องในครอบครัวไอ้สองคนนั้นไปมัดเขาทำไม

ตำรวจเขาก็เลยต้องปล่อยเอาไว้ก่อนเพราะยังไม่มีใครมาแจ้งความ
นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นภายในครอบครัว
ชาวบ้านบอกเฮ้ยนี่กูเนี่ยใจเนี่ย
จ่ายเงินเดือนให้พวกมึงตำรวจ

เป็นแบบนี้เหรอที่เขาจะฆ่ากันตายอยู่กลางถนนแล้วอะ
ถ้าหากเรียนกฎหมายไม่รู้ดูกฎหมายไม่เป็นไปเรียนมาใหม่
นี่คือความพยายามที่จะทำร้ายร่างกายพยายามฆ่า

ชาวบ้านย่านนี้ก็บอกว่าตาสมพรเนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกนะ
เมาอารวาสเจอเมียจะโดนหนักสุดฮะ
เมียนี่โดนหนักสุดนี่เขาคบหากันมานานหรือยัง
เขาเพิ่งเขารุ่นใหญ่แล้วเพิ่งคบกันมาประมาณสักสี่

เหตุการณ์นี้สะท้านหัวใจคนคือเจอมาแล้วบ่อยครั้ง
แต่ครั้งนี้มันคาตามีคลิปมายืนกรานอีกที
เจ็บจี๊ดหัวใจคือตำรวจจับแล้วปล่อยไปนี่แหละ
อันนี้เจ็บที่สุดแล้วนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ย
เข้าใจว่าข่าวนี้มันคงจะใหญ่โตพอนะ
ที่พี่ตำรวจในท้องที่เขาจะดำเนินคดีใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะนี่เป็นความรุนแรงที่เกิดขึ้นในครอบครัว